ถูกยิงเสียชีวิตคาค่ายที่จังหวัดนครพนม
ซึ่งพลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพันเอกสถาพรบุญชูนะครับ
รองผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สองหนึ่งสอง
ได้ร่วมในการประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าในคดีที่คนร้าย
ซุ่มยิงร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์
หรือว่าหมวดบอลอายุ สามสิบสี่ ปี
นายทหารหัวหน้าหมวดดุริยางทหาร
มณฑนฐานบกที่สองร้อยสิบจนเสียชีวิตภายในค่ายพระยอดเมืองขวาง
ตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเพราะเป็นการยิงในค่ายเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
โดยการประชุมโดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะได้หาบรือเกี่ยวกับการสืบสวนขยายผล
รวมถึงผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
กับทหารในหมวดดุรยางทั้งหมด
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของหมวดบอลผู้ตาย
ทะเบียนคอควายขอไข่รอเรือสองสองสองสงขลา
ซึ่งหมวดบอลนั้นขับขี่กลับบ้านในวันเกิดเหตุนะครับ
แต่ก็ยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงคนร้าย
แล้วก็ยังไม่ทราบชนิดของอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุครับ
ส่วนแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
ทั้งเรื่องของปมชู้สาวนะครับเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องของยิงผิดตัวเรื่องของยาเสพติด
หรือแม้แต่เรื่องของความขัดแย้งกับใครแล้วก็ผู้บังคับบัญชาหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็การที่หมวดบอลเคยขอโยกขอย้ายตัวเองไปอยู่ที่กองทัพภาคที่สอง
แต่กำลังรอคำสั่งในการอนุมัตินะครับ
โดยพลตำรวจเอกสุชาติรองผบตรเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
คดีนี้มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละหกสิบแล้ว
ล่าสุดนะฮะชุดสืบสวนพบกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็สามารถบันทึกภาพของชายต้องสงสัย
เป็นชายหนึ่งคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวยังไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียน
ตรงตามลักษณะของคนร้ายที่ขี่ผ่านไป
ไล่เลี่ยกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับ
อกจากนี้ยังพบกระป๋องเบียร์ที่ถูกดื่มไปแล้วสี่กระป๋อง
แล้วก็ซองบุหรี่ยี่ห้อเท็กซัสอีกหนึ่งซองตกอยู่ในพงหญ้า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตร
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ นะครับ ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คาดว่าคนร้ายเนี่ยมาดักรอมาซุ่มรอเพื่อจะยิงหมวดบอลนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายอาจจะรู้ช่วงเวลา
แล้วก็รู้เส้นทางการกลับบ้านของหมวดบอล

ทีนี้ฮะพอพบทั้งกระป๋องเบียร์แล้วก็ซองบุหรี่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำไปตรวจหาร่องลอยทั้งลายนิ้วมือแฝง
ฟังเสียงของรองพบตรในการพูดถึงคดีนี้นะฮะ อยู่ในระหว่างตรวจสอบก่อนว่า กับหลักฐานดังกล่าวเนี่ย มันจะ
เกี่ยวข้องเป็นของผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายหรือไม่

นี่แหละครับ
ยังพูดถึงเรื่องของประเด็นที่ไม่ถูกตัดทิ้งทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องชู้สาว
หรือว่าเรื่องความขัดแย้งกับทหารนายอื่นเนี่ยนะครับ
ประเด็นหนึ่งที่ชุดสืบสวนกำลังเร่งแกะรอย
ก็คือความขัดแย้งส่วนตัวของหมวดบอลกับทหารยศจ่า
ที่หมวดบอลเคยเข้าไปเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยกรณีที่จ่านายดังกล่าว
ทะเลาะกับลูกน้องของหมวดบอล
เกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวรายหนึ่งที่เข้ามาติดพันธัวพันธ์

ซึ่งหมวดบอลเข้าไปเป็นตัวกลาง
แล้วก็อาจจะเป็นชนวนเหตุของความไม่พอใจนะครับ
ส่วนประเด็นความขัดแย้งระหว่างผู้บังคับบัญชา
คือรองพบตรบอกว่าไอ้ประเด็นความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยน้ำหนักน้อย

เพราะไม่มีการลงโทษทางวินัยขั้นรุนแรง
เป็นเพียงการตรวจสอบให้หมวดบอลนั้นเขียนรายงานเท่านั้น
เกี่ยวกับการใช้จ่ายน้ำมันในราชการนะฮะ
ทั้งนี้เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็ววันนี้นะครับ

ส่วนศพของหมวดบอลยังอยู่ในกระบวนการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นอยู่นะครับ
ก็ต้องเร่งขี้คลายให้ได้เพราะว่าเป็นคดีอุกอาจ
ยิงตายคาค่ายเลยนะฮะ